ตอนนี้หนี้ภาคครัวเรือนของคนไทยน่าเป็นห่วงมากขึ้น
เพราะว่ารวมแล้วตอนนี้คนไทยเป็นหนี้สูงถึงสิบหกล้านล้านบาทแล้วนะครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะมีมาตรการเรื่องของการแก้หนี้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยครับ
นายสักพบพัญญานุกูลนะครับภูมิในการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหาภาคธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าหลังจากที่มีการปรับปรุงสถิติเงินให้กู้ยืมแก่ภาคครัวเรือนให้ครอบคลุมมากขึ้น
เอามาจากสี่กลุ่มครับทั้งหนี้กยศสากรต่างนะฮะที่ไม่ใช่สากรออมทรัพย์
ก็พบว่าตอนนี้เนี่ยภาคครัวเรือนเป็นหนี้นะฮะเฉพาะไตรมาสแรกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้จากการกู้ยืมคือเรื่องของกยศสูงถึงสี่แสนล้านบาทประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ล้านนะฮะ
แล้วก็เป็นหนี้ที่ไปกู้ยืมมาเพื่อประกอบอาชีพต่างประมาณสัก หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
แต่ก็ย้ำว่าตัวเลขนี้นะฮะมันเป็นหนี้เดิมที่มีอยู่แล้วไม่ใช่หนี้เพิ่งเกิดใหม่
แต่ว่าเป็นการปรับปรุงข้อมูลการเป็นหนี้ของคนไทยเพื่อเอามาประเมินภาพรวม
เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย
จะมีการแถลงมาตรการช่วยเหลือประชาชนคือจะมีมาตรการแก้หนี้ออกมา
มาดูซิว่ามาตรการที่ว่านี้จะช่วยทำให้คนไทยเป็นหนี้ลดน้อยถอยลงไปได้หรือไม่นะครับ